บ่อยค่ะ เมื่อวานเพิ่งใช้ค่ะ บ่อยนะ อ่า
เรียบร้อยดี เรียบร้อยดีไม่มีอะไรที่ผิดปกติไม่ได้ลงคลอง
เคยใช้เคยหลง เคยหมดแล้วแต่ว่าไม่ถึงกับลงน้ำลงอะไรไป
แต่ว่าข่าวนี้สิครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมลองฟังเอาไว้หน่อยนะครับ
เวลาตั้งเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาให้เลือกว่า
ทางเส้นทางปกติหรือทางที่ใกล้ที่สุด
ถ้าคุณผู้ชมไปเลือกติ๊กไอ้ตรงใกล้ที่สุดดูข่าวนี้ไว้หน่อย
พนักงานส่งของน้องปุ้ยยิ้มแล้วนะฮะ
ออกจากจังหวัดตากจะไปส่งของที่อมก๋อยเชียงใหม่
ครับ อ่าเดาเส้นเรื่องได้มืดตึ๊บทีเดียวนะฮะ พอจะเดาเส้นเรื่องได้
ระหว่างทางขับไปขับไปคนขับแล้วทำไมมันยิ่งแคบกว่ายิ่งแคบกว่า
คุณผู้ชมเอ้ยลึกเข้าไปสามร้อยกว่ากิโลนะ โอ้ย
ไปยังไงนะนะกู้ภัยต้องมาช่วยเหลือแบบนี้แหละฮะ
มูลนิธิกู้ภัยเพชรเกษมสาขาท่าสองยางครับจังหวัดตาก
รับแจ้งว่ามีคนหลงป่าขอความช่วยเหลืออยู่
บริเวณเส้นทางคือเส้นทางนี้นะคุณผู้ชมนะ
มันเป็นเส้นทางระหว่างบ้านแม่สองน้อยตะบนแม่อุสุ

มันสามารถจะทะลุไปอมก๋อยเชียงใหม่ได้จริงๆนั่นแหละนะฮะ
แต่เส้นทางมันแบบนี้แหละครับ

ไปช่วยคือกว่าจะไปถึงรถคันที่ประสบเหตุอยู่เนี่ยนะ
ชั่วโมงครึ่งนะครับลัดเลาะไปตามไหล่เขา
ซึ่งเส้นทางที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นทางลาดชันแล้วมันเป็นดินโครนซะด้วย
เมื่อไปถึงพบนายสหรัฐอายุสี่สิบปี
พี่เขาเป็นพนักงานขับรถส่งของสินค้าออนไลน์ครับ
เป็นรถกระบะอีซูซูสีขาวยืนรอด้วยความตกใจอยู่ฮะนะฮะ
สภาพรถเนี่ยคือติดอยู่กลางป่าว่างั้นเถอะ
ขับต่อไปไม่ได้แล้วต้องใช้เชือกลากออกมา
จากการสอบถามในสหรัฐเล่าบอกว่า
จะขับรถไปส่งสินค้าที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอมก๋อยครับ
ค้นหาเส้นทางที่ใกล้ที่สุดครับคุณผู้ชมฮะ
คือทางอำเภอท่าสองยางแล้วก็เลี้ยวขวา
คือจริงมันก็ไปอมก๋อยได้นั่นแหละนะฮะ
ยิ่งขับยิ่งลึกยิ่งขับยิ่งเป็นป่าบ้านคนไม่มีแล้ว
ก้มไปดูระยะทางอีกทีปุ้ยเอ้ยก๊อฟเอ้ยคุณผู้ชมครับ ค่ะ

ไกลมาก โอ้โหพี่พี่ไปแบบ
ข้ามข้ามจังหวัดนะฮะ
คือจากทางกว้างอย่างที่ผมบอกไปครับแคบลงเรื่อย
ลงเขาขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาจนเกือบตีหนึ่ง
คือที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมมันเดินหน้าไม่ได้แล้ว
อะไรนะกลับตัวก็ไม่ได้
จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงใช่ไหมปุ้ย นะฮะ ใช่ค่ะ
เนื่องจากกลัวว่าจะลงเหวไงไม่รู้ทาง
ตัดสินใจโทรหากู้ภัยครับเคราะห์ดีดีนะ
ตรงนั้นมันยังมีสัญญาณโทรศัพท์อยู่
คุณผู้ชมครับฟังดีใครที่
ต้องใช้เส้นทางแบบนี้นะฮะ
มูลนิธิเขาบอกว่าปีนี้นะตั้งแต่เดือนมกราคม
เป็นต้นมามีสองกรณีแล้วนะ
แสดงว่ามีคนหาเส้นทางนี้เยอะ ตรวจสอบเส้นทางแล้ว
เพิ่มเติมให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะออกเดินทางนะครับทางนี้ทางนี้ไปไม่ได้และที่สำคัญคือดูด้วย
ไอ้ที่เวลาจะเลือกว่าเส้นทางที่ใกล้ที่สุดเนี่ย
บางทีมันอาจจะไม่สะดวกที่สุดก็ได้ มันอาจจะไกลที่สุดก็ได้